ลายกระจังคือแม่ลายพื้นฐานซึ่งดัดแปลงมาจากตาอ้อยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหรือทรงดอกบัวใช้ประดับตกแต่งเสริมขอบและริมในส่วนต่างๆของสถาปัตยกรรม
ลายกระจังเป็นองค์ประกอบของลายหน้ากระดานซึ่งเป็นลายต่อเนื่องซ้ายและขวาต่อกันไปเรื่อยๆ เมื่อยาวพอความต้องการแล้วเมื่อจะหยุดต้องใส่ตัวห้ามหรือใส่ลายกระจังตรงปลาย
กระจังมีอยู่หลายชนิดเช่นกระจังฟันปลากระจังตาอ้อยกระจังใบเทศกระจังคอเสื้อ กระจังปฏิญาณหรือกระจังหู

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน